ธานีเลยค่ะอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันจับจ้องจับตาดูกันหน่อยนะคะว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ผู้หญิงอายุยี่สิบปีคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจะมาซื้อของใช้ช่วงประมาณดึกหน่อยนะคะ
จะซื้อของใช้ส่วนตัวปรากฏว่ามีโจรเป็นคนร้ายอะ
ไม่พอกระชากระเป๋าสะพายของเธอได้เงินสดไปอีกหนึ่งหมื่นบาทด้วย
นี่ค่ะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งมาจากศูนย์วิทยุร่มโพทองนะคะว่ามีเหตุการณ์วิ่งราวทรัพย์เกิดขึ้น
ก็นำกำลังชุดสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นผู้เสียหายนะคะ นางสาววรรณรวีสรภูมิอายุ ยี่สิบ ปี ตอนที่ไปถึงเนี่ยยังตกอกตกใจอยู่เลย
แต่ก็ให้การกับตำรวจนะคะเล่าบอกว่าเธอออกจากบ้านจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของใช้ส่วนตัว
จังหวะที่อยู่หน้าบ้านก็เห็นคนร้ายแล้วนะเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบปีรูปร่างผอมค่ะ
คนร้ายเนี่ยจอดรถอยู่หน้าบ้านเธอคือบ้านเธอเปิดเป็นร้านขายส้มตำและปลาเผาอยู่ในซอยกำนันไง
ตอนแรกเธอก็เข้าใจว่าเออคงจะเป็นลูกค้าแหละก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอก็ขี่รถออกมาจะไปซื้อของตามที่ตั้งใจ
ไม่พอกระชากระเป๋าสะพายแล้วก็ฉกเงินสดในกระเป๋าไปอีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
คุณรู้ไหมหมื่นบาทนี้เนี่ยนะคุณพ่อให้เธอไว้เป็นค่าแรงที่ช่วยทำงานแล้วก็ให้ไว้เป็นค่าเทอมของเธอด้วย
ร้ายไปแล้วก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านตลอดทางเลยนะคะพอ
จอดรถแล้วขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีรวมถึงแจ้งตำรวจมานะคะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
เพื่อจะหาเบาะแสคนร้ายแล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายน่าจะใช้ทั้งก่อนแล้วก็หลังเกาะเหตุด้วย
จะได้รีบจับตัวคนร้ายมาแล้วก็เอาทรัพย์สินมาคืนเธอให้ได้นะคะ